เกี่ยวข้องให้ด้วยมาก้าน้องใจ เพราะน้องเป็นเสาหลักของบ้าน ผมไม่มีน้องที่ลำบาก ทีนี้หนึ่งไอ้ปอบไอ้
มาทำแบบนี้ แม่แม่ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่ยอมความไม่ได้หรอกปะนั้น
เอาให้ถึงที่สุดเลยตำรวจต้องทำให้ถึงที่สุด

เทือนขวัญและรันทดใจเหลือเกิน พร้อมกับคำถามตามมามากมาย
ต้อยก่อนหน้านี้ชาวบ้านเรียกเสียต้อย

จำกัดความของผู้ชายคนนี้ยากเหลือเกินคลั่งยาเมายาบ้า
ไปซื้อยาบ้ามาเนี่ยสิบเม็ดในราคาแค่สามร้อยบาท
เมื่อกลางดึกคืนวันจันทร์ขับรถไป พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของน้อง
นักเรียนชั้นมหกสามคนที่จังหวัดกระบี่ น้องอายุสิบแปดเท่ากันฮะ
ผู้ชายสองอ่าผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง ชนเขาแล้วยังลงไปไปยิงเขาซ้ำอีก
จนเขาเสียชีวิตจักรยานยนต์ก็ถูกเผา สุดท้ายถูกจับได้
ในสภาพ คลั่งยาหลอนยา เมื่อวานไปจับตอนเช้า
ตอนเย็นคุมตัวอยู่โรงพักสพเขาพนมที่กระบี่
ยังคลั่งในห้องคุมตัวผู้ต้องหา ไปซ้อม ผู้ต้องหา
ที่อยู่ร่วมห้องเดียวกันเนี่ยเขาบาดเจ็บไปอีกคนนึง
แม่ เมีย บอกว่ารู้ว่าต้อยเนี่ยไอ้ต้อยเนี่ย ติดยาบ้ามานานแล้ว
ก่อคดีก็มากมายเคยมีคดีฆ่าคนตายด้วยสุดท้ายหลุดคดีมา
แล้วก็มาฆ่าเด็กนักเรียนที่เป็นอนาคตของชาติ
เสียชีวิตไปสามคน สังคมมีคำถามมากมายว่า
เราต้องอยู่ร่วมกับ คนที่เขาติดยาเสพยาอารวาส
ทำร้ายก่อเหตุ ไปติดคุกไปบำบัด ออกมา มาซื้อยาบ้ามาเสพ
ติดยาอารวาสทำร้ายก่อเหตุไปติดคุกไปบำบัดมันวนอยู่อย่างนี้ฮะ
คนเจ็บคนตายแต่ละวันไม่รู้เท่าไหร่ยาบ้าก็ถูกเหลือเกินหาง่าย
ปืนก็มีปืนก็หาง่าย เดี๋ยววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ เราคุยกันเรื่องนี้นะฮะ
วันนี้มีอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ท่านอธิบดีอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุด
จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยสวัสดีครับอาจารย์ปรเมฆครับ

เดี๋ยวคงได้คุยกันว่า ครับ คดีอย่างนี้ หลายคนถามถึงประหารชีวิตไหม
ถ้าดูแล้ว มีโอกาส แต่จะได้ประหารหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ อ่านี่อาจารย์ปรเมฆบอกไม่แน่ใจนะฮะ
ยาบ้าหาง่ายปืนก็หาง่าย
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ วัดเขาพนมจังหวัดกะบี่ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องหนึ่งในสามที่เสียชีวิตนะครับ
น้องน้ำฝนนะฮะน้องน้ำฝนนางสาวนัทนิชาอายุสิบแปดปี
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตามคดีนี้อยู่
อยู่ที่จังหวัดกระบีนะครับจะรายงานสดล่าสุดเข้ามานะครับ
ก็มีการจัดงานเป็นวันที่สองแล้วค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
เราต้องบอกว่าครอบครัวของผู้สูญเสียทั้งหมดเนี่ยต่างก็เรียกร้องให้ทางด้าน
อย่างที่คุณภาคภูมิพูดไปเมื่อสักครู่แต่เดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหว
ที่สถานีตำรวจภูทรเขาพนมก่อนนะคะความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหา
คุณภาคภูมิคะเชื่อไหมว่าจนถึงวันนี้นะคะ
ทางผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสอบปากคำได้เลยนะคะ
ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวไปดูความเคลื่อนไหวของนายธีรศักดิ์
บุญเรืองอายุสี่สิบสองปีผู้ต้องหาที่คลุมคลั่งจากการที่ติดยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุยิงเด็กนักเรียนอายุ สิบแปด ปีเสียชีวิต สามศพเมื่อวานนี้
คุณภาคภูมิเล่าไปแล้วว่าอารวาสคลุ้มคลั่งอย่างหนักเมื่อวาน
ตำรวจเนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยกันจับนะคะเพราะว่านายธีรศักดิ์จับผู้ต้องขังที่อยู่ห้องเดียวกันเนี่ย
โขกหัวกับพื้นปูนจนได้รับบาดเจ็บทีมข่าวสังเกตเห็นเลือดด้วยนะคะว่า
ผู้ที่อยู่ห้องขังเดียวกันเนี่ยมีเลือดออกกันเลยทีเดียวค่ะ
ตำรวจก็เข้าไประงับเหตุท่ามกลางความชุลมุน
จนถึงวันนี้นะคะก็ยังคงไม่สามารถให้ปากคำได้
แม้ว่านายธีรศักดิ์เนี่ยจะไม่อาละวาดแล้วนะคะคุณภาคภูมิ
แต่ว่าตำรวจสอบปากคำไม่ได้เพราะว่ายังมีอาการมึนเบลอค่ะ
ไม่มีสติแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง ตำรวจเชิญทนายความมา
เพราะว่าคดีนี้นะคะเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงในการสอบปากคำเนี่ย
ต้องมีทนายความร่วมด้วยแต่ว่าวันนี้ยังไม่สามารถที่จะสอบปากคำได้
และเมื่อผู้ต้องหามีสติสัมปชัญญะก็จะต้องสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แต่กระบวนการที่เล่ามานี้นะคะจะต้องแล้วเสร็จก่อนสิบโมงวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณภาคภูมิ เพราะว่าจะครบกำหนดในการควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง ครับ
ซึ่งตำรวจจะต้องส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่ต่อไป
ขณะที่ญาติของนายธีรศักดิ์วันนี้นะคะ มาเยี่ยมทั้งภรรยาทั้งคุณแม่
ก็ยังคงปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงปมความขัดแย้งในครอบครัว
ที่น่าจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้หรือไม่ค่ะคุณภาคภูมิคะ
คือสรุปแล้วเนี่ย ตั้งแต่จับได้เมื่อวานจนถึงวันนี้นะขณะนี้
คุณวิมลวันบอกว่า ยังสอบปากคำไม่ได้เลย
เพราะยังคลั่งยาอยู่ ครับอาจารย์ครับ ยังสอบปากคำไม่ได้เลย
อย่าง อย่างกรณีตรงนี้เนี่ยถ้ามันสอบปากคำไม่ได้จริงแบบ
โอ้โหคุยไม่รู้เรื่องคลั่งยาหลอนยาอยู่เนี่ย
ก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ฝากขังไปก่อนฝากขังไว้ก่อนฝากขังไปก่อน
มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์แบบที่พร้อมจะให้การได้ก็ให้การถ้าให้การไม่ได้ก็
ก็ต้องบันทึกว่ายังให้การไม่ได้ เพราะดูแล้วคดีคดีมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเรื่อง
ครับเรื่องการก่อเหตุ คือก่อเหตุที่หลายท่านถามเนี่ยโทษถึงขนาด
โทษเนี่ยมันโทษประหารชีวิตอยู่แล้ว นะครับเพราะมันเป็นตามมาตราสองร้อย ครับ
วงเล็บเจ็ดวงเล็บเก้าวงเล็บเจ็ดกรณีที่ฆ่าเพื่อปกปิดการกระทำความผิดของตัวเอง
อ่า โดยปกติเราจะพบว่าฆ่าบุพการีฆ่าเจ้าพนักงานฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่กรณีนี้ฆ่าเพื่อปกปิดการกระทำความผิดตัวเองหลังจากที่ขับรถชนเขา
อืม ครับ นะครับแล้วเอาปืนลงไปยิง ข้อหาประมาทเป็นเหตุผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากฝีมือของไอ้ต้อยผู้ชายคนนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่น้องน้ำฝนนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ครับผมสวัสดีครับ
ผมภาคภูมินะครับรายการเปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐทีวีนะครับ

ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจจริงนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณพ่อคุณแม่

คือต้องขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ
ถ้าเกิด มันไปสร้างความสะเทือนใจอะไรยังไงกับคุณพ่อคุณแม่เพิ่มเติมต้องต้องขออนุญาตขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ครับคืนนั้น น้องน้ำฝน น้องน้ำฝนจะไปส่งเพื่อนใช่ไหมฮะหรือว่าเพื่อนมาหาที่บ้านหรือเขาไปทำรายงานอะไรยังไงกันเท่าที่กับเท่าที่ข่าวออกมาเนี่ยฮะ เพื่อน

ครับ เพื่อนมาทำรายงานที่บ้านน้ำฝน ก็คือน้องคิมกับน้องแพร

หลังจากนั้นน้องน้ำฝนขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปส่งเพื่อน
ที่บ้านอีกหลังนึงใช่ไหมฮะ

ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ ทราบไหมว่าลูกสาว ได้ขี่รถออกไปเพื่อจะไปส่งเพื่อน

แล้วมารู้ข่าวอีกทีตอนไหนครับตอนที่เกิดเหตุแล้วมีคนมาแจ้งเนี่ยฮะ
ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วครับ
เที่ยงคืนกว่าก็มีมีคนมาแจ้ง

ตัวของคนก่อเหตุ เขาเป็นคนในพื้นที่แถวบ้านไหมฮะเคยเจอเคยเจอหรือเคยรู้จักไหมฮะ
ผมไม่เคยรู้จักครับ ไม่ไม่ไม่ค่ะ อืมก็คือใครก็ไม่รู้
อยู่ดีดีขับรถมาชนรถลูกสาวเรากับเพื่อนแล้วก็ลงมายิงจนเขา
จนเขาเสียชีวิตกันหมดเลย ใช่ค่ะ น้องน้ำฝนนี่เป็นนักเปตองด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เห็นบอกเป็นตัวแทนแข่งระดับจังหวัดระดับชาติเลยเหรอคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ เป็นลูกสาวมีลูกสองคนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
น้องน้ำฝนนี่คนเล็ก ค่ะคนเล็กค่ะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องทางคดี
จากทางเจ้าหน้าที่บ้างไหมฮะว่าเขาเขาดำเนินการหรือว่าแจ้งข้อหากับผู้ต้องหายังไงบ้าง
คนก่อเหตุ ยังไม่ทราบค่ะ อืม ปก
ปกติน้องน้ำฝน เป็นคน นิสัยยังไงฮะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
เด็กดีร่าเริง คนร่าเริงค่ะ เด็กดีมันเด็กเรียนเด็กกิจกรรม
มีอนาคตไม่เคยมีเรื่องกับ ใครด้วย เขาไม่เคยมีเรื่องกับใคร ค่ะ ค่ะ
น้องจบจะจบมหกปีนี้แล้วใช่ไหมฮะ

ได้คุยกันไหมครับตอนก่อนหน้านี้ว่าน้องน้ำฝนเขาอยากจะไปเรียนต่อที่ไหน

เขาจะไปเรียนมทักษิณนะคะก็บอกว่าเขาจะไปเรียนเกี่ยวกับกฎหมาย
แล้วก็เป็นครูภาระอะไรนี่ค่ะก็เลือกไว้สองอย่าง
อยากจะไปเรียนต่อด้านกฎหมายหรือไม่ก็เป็นครูพระ

คุณพ่อคุณแม่ ทางฝ่ายของ ผู้ที่เขาก่อเหตุแม่ของเขาร่วมเมียของของคนก่อเหตุเนี่ย
เขาได้ติดต่อ มาบ้างไหมฮะว่าเขาจะมา กราบขอเข้ามาศพ
หรือมาขอโทษคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะมาพบมาหา
ยังค่ะไม่มีใครติดต่อมาค่ะ

คุณพ่อคุณแม่ อยากให้โทษตรงนี้สูงสุด ไปถึงประหารชีวิตเลยใช่ไหมเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็บอกไว้

ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องอีกสองคนหรือยังฮะได้เจอกันหรือยัง

คือก็คุยกันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะค่ะ

ทำไม คือเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้น ได้ยังไงคือผมฟังแล้วผมเศร้าจริงๆนะผมผมเองผมก็มีลูกนะผมก็เข้าใจว่า ความสูญเสียของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยู่ดีๆแล้วลูกเราต้องมามาเจอกับเรื่องแบบนี้ครอบครัวเราต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่

ได้บอกอะไรกับกับลูกสาวกับน้องน้ำฝนบ้างไหมฮะระหว่างที่ หลังจากเกิดเหตุแล้วเราเราก็ได้คุยกันผ่าน ผ่านจากงานที่อยู่ที่วัดตรงนี้
ก็บอกไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องคดีก็ทำให้ถึงที่สุด

ผู้ต้องหาเนี่ย เขาให้สัมภาษณ์ กับสื่อ
ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยผมก็อ่านข่าวอยู่เมื่อวาน
เขาบอกว่า ลูกชายเขาเนี่ยติดยาเสพติดมานานแล้วตั้งแต่มัธยม
มีคดีอะไรก็ เคยมีคดีฆ่าคนตายแล้วก็หลุดคดีมาอะไรมา
เขาจะมาเป็นตัวแทนของลูกชายเขาในการมาขอขมาศพ
ของน้องทั้งสามคน
ถ้าในส่วนของของคุณแม่เนี่ย แล้วก็คุณพ่อของน้องน้ำฝนเนี่ย
ณขณะนี้ พร้อมหรือว่าอยากจะให้เขามาไหมฮะ

ถ้าเกิดฝาก หรือพูดผ่านไปได้เนี่ยอยากบอกอะไรกับ กับทางฝั่งนั้นไหมฮะ
ทางฝั่งผู้ต้องหาหรือว่าจะเป็นญาติเป็นแม่เป็นเมียเขาก็แล้วแต่
ก็ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะมันสูญเสียไปแล้ว

คุณพ่อคุณแม่ยังมีเรื่องอะไรที่ห่วงเกี่ยวกับคดีของลูกสาวหรือว่าเพื่อนลูกสาวไหมฮะ
เป็นห่วงว่ากลัวคดีจะไปไม่ถึงไหนค่ะ
กลัวคดีจะไปไม่ถึงไหน
ค่ะกลัวจะเงียบซะก่อนเพราะว่าเห็นเขาว่าเขามีคดีที่ผ่านมาเขาได้ออกมาตลอด

มีข่าวว่าเขาโดนคดีออกมาตลอดโดนคดีออกมาตลอดมีคดีฆ่าคนตายก็ยังหลุดคดี

เขา เห็นเขาบอกเป็นคนเป็นเขาเรียกเสียต้อยเลยเหรอคุณพ่อคุณแม่แถวนั้นอะ
เขาร่ำรวยหรือยังไงหรือเขาเขามีสตางค์หรือยังไงหรือคุณพ่อคุณแม่
เขาเห็นเห็นเขาว่าอย่างนั้น
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยกังวลว่าคดีจะไปไม่ถึงไหน

ก็ ขอบคุณที่ได้คุยกันนะครับผมเข้าใจความรู้สึกในฐานะคนเป็นพ่อเหมือนกันมีลูกเหมือนกัน
แสดงความเสียใจจริงๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ ค่ะ

คดีนี้ผมว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฟันทงเลย ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์คือรถมันก็ชัด
อาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาต อืม เดี๋ยวพักแป๊บเดียว คือเราต้องคุยกันยาวหลายเรื่องอะแหละ
ไม่ใช่แค่ข้อหาไม่ใช่แค่เรื่องคดีครับไอ้วนหลูบแบบเนี้ยท่านผู้ชมอาจารย์ปรเมศ
มันเป็นวัฒจักรอยู่แล้วเนี่ย ไม่ให้เป็นวัฒจักรได้ไหม เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้เรากำลังคุยกันเรื่อง คดี ที่รันทด แล้วก็สะเทือนใจจริงๆ
เจ้าของอู่ซ่อมรถ ที่เขาพนมจังหวัดกะบี่นะฮะ
คืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ไปซื้อยาบ้ามาเสพสิบเม็ด
ราคาแค่สามร้อยบาทสิบเม็ดนะฮะ
หามาเม็ดละสามสิบบาทเมายาบ้าขับรถออกไปเจอรถจักรยานยนต์ของน้อง
น้องที่เขาทำรายงานกันเสร็จกำลังจะขับไปส่งเพื่อน
กันเนี่ยสามคนเนี่ยชนเขา ชนเขาลงไปแล้วเอาปืนเนี่ยไล่ยิงเขา
สภาพศพของน้องเนี่ย คือมีกระสุนเข้าที่หลังลักษณะคว่ำ
หน้าด้วยน้องผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองนั่นแสดงว่ากำลังวิ่ง
หนีแล้วไปไล่ยิงเขามีเผาจักรยานยนต์ด้วย คำถามก็คือว่า
การก่อเหตุแบบนี้เนี่ยก่อเหตุแล้วหนีไปนะฮะไปจับได้
เช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์ปรเมฆบอกว่าที่พ่อแม่เป็นห่วง
ว่าจะหลุดคดีหรือเปล่าคดีจะไปไม่ถึงไหนเนี่ยอาจารย์ปรเมฆ
ยืนยันว่า คงไม่หลุด ผมไม่หลุดฮะ คดีนี้ไม่หลุดเพราะว่าเพราะว่าดูจากผมดูจาก
หลักฐานนะ จากหลักฐานที่ตำรวจได้ไปได้รถ และสภาพรถที่ชนก็ตรง หลุดครับ อืม มีกันชนหลุดอยู่
อยู่เรียบร้อย ครับแล้วก็ คือโดนข้อหาขับรถประมาทก่อนอันดับแรกอันดับแรกเสพยาก่อน เสพยาเสพติดแล้วก็ มีกล้องวงจรปิด อ่าเสพยาเสพติด
ขับรถประมาท ตอนชนเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ถึงกับความตาย น่าจะเป็นเรื่องของบาดเจ็บสาหัส แล้วก็มีอาวุธปืน แล้ว เอาอาวุธปืนไปยิงกันนี่แสดงว่ามีและพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุ แล้วก็ไปยิงน้องเขาอีกสามคน ครับ อืม ครับ อ่าใช่เอา ปืนไปด้วยครับ อืม
ยิงจากข้างหลังก็มี ครับสองคนเนี่ยยิงจากข้างหลัง
อีกคนนึงเข้าเข้าแถวหน้าผากแถวใบหน้า
แสดงว่ายิงคนแรกเสร็จอีกสองคนอาจจะวิ่งนี่นี่ตามตามสภาพข้อเท็จจริงนะ ครับ
เรามองสภาพข้อเท็จจริงว่ายิงโป้งสองคนอาจตกใจวิ่งหันหลังหันหลังวิ่งก็โดนเข้าอีกสองสองสองนัด
ครับ นะครับซึ่งกรณีอย่างเงี้ยเป็นการฆ่าเพื่อปกปิดการกระทำความผิดของตนเอง
อืม โทษ สองแปดแปดวงเล็บเจ็ดคือประหารชีวิต
ฆ่าคนตายแบบนี้เนี่ยโทษประหารชีวิตประหารชีวิตอย่างเดียวสถานเดียวครับ
ไม่มีไม่มีอย่างอื่น ก็ก็สามศพก็ต้องก็ถ้าพูดแต่สามศพก็สามประหารเนี่ยแยกเป็นแยกเป็นคน
ว่างั้นเถอะ หนึ่งกรัมหนึ่งศพก็หนึ่งกรัมหนึ่งศพก็หนึ่งกรัมหนึ่งศพก็
ไม่ได้ยิงนัดเดียวแล้วถูกสามคนแต่ตั้งใจยิงทีละคนยิงทีละคนยิงทีละคน
ไม่รวมข้อหาอย่างอื่นที่ ที่ ไล่มา ไม่รวมไม่ รวม ไม่รวมยังข้อหาทำให้เสียทรัพย์อีกเผา
อ่าเผาจักรยานยนต์ อืม แต่เขาปฏิเสธเรื่องเผาเขาบอกไม่ได้เผา อ่า ใช่ไหม
นะครับทีนี้จะอ้างมีบางคนอ้างได้ไหมอ้างว่าหลอนยา
ไม่หลุดหรอกครับไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยนะคนที่จะอ้างวิกลจริตบ้างไบโพล่าบ้างเนี่ย ครับ
มันต้องถึงขนาด อย่างเช่นว่า คนที่สติไม่ดีผมยาวรุงรังเดินอยู่ริมถนนแล้วก็หินเฟี้ยงอืม
ไอ้เนี่ยไม่รู้สึกตัว แต่คนแบบนี้ยังรู้สึกตัวอยู่ ครับ
ตอนเช้าออกมายังจับยังมีปืนแล้วยังพูดได้แม้จะพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วพูดด้วยว่ายิงเขาเพราะเขาจะยิงเราเขาจ้างคนมาฆ่า
หลอนบอกคิดว่าเป็นจักรยานยนต์ที่จะมาไล่ฆ่าเลยไปยิงเขาซึ่งอ้างไม่ได้
ก็เหมือนน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณภาคภูมิจำได้

นั่นก็บอกฟ้าให้มาแทงพระ

มีสติแสดงว่ายังมีสติอยู่ ยังมีสติอยู่

ถ้าคนที่ก่อเหตุเขามีอาการทางจิตประสาทจริง
แล้วตรวจสอบแพทย์ก็ลงความเห็นว่ามีอาการทางจิตประสาทจริงเนี่ย
แต่สุดท้ายเขาก็ต้องไปรักษา

ก็น้องที่ผมบอกน้องผู้หญิงคนนี้ก็

อีกคดีที่เห็นชัดเจนเลย

ที่ขับรถทับไปทับมาทับไปทับมา

ที่ต้องทับไปทับมาเนี่ยเพราะว่า
น้องสาวที่นั่งรถจะส่งเสียงดังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด

จิตแพทย์ หกสิบสี่ คน

ว่าเป็นโรคจิตบางหรือบางชนิดที่ควบคุมตัวเองไม่ได้

ทีนี้ไอ้โทษไอ้คดีนี้มันมันโทษประหารชีวิต

ทีนี้ปัญหาปัญหาของเราเนี่ยโทษประหารชีวิต

มันมีลายล่าสุดที่ประหารไปเนี่ย

ช่วงสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมา

กลุ่มวัยรุ่นผู้ร้ายที่ไปชิงโทรศัพท์

ทีนี้โทษประหารชีวิตในปัจจุบันเนี่ย

แต่จริงถ้าเรามองให้ดีเนี่ยนะครับ

เขาไม่เอาไว้ถูกไหม บ้านเราโทษประหารชี
ยังมี แต่หลักสากลเนี่ย เขามองว่า มันก็น่าจะมีส่วนดีอยู่บ้าง ยังมี อ่า
เอาไว้เอาไว้ใช้งานให้โอกาส เขาคิดอย่างนั้นนะนะแต่ว่าจริง
ในประเทศอย่างกลุ่มกลุ่มมุสลิมเนี่ยยังใช้อยู่ ยังใช้อยู่และบาง
ประเทศก็ยังใช้อยู่เพียงแต่ว่าลดวิธีการขั้นตอนที่ไม่ให้มีการ
ทรมาน เช่นของเราก็เคยมีของเราก็มีตอนนี้วิธีที่ไม่ทรมาน
คือฉีดยาเข้าไปสองสามเข็มเนี่ยแล้วก็หลับไปเลยก็ยังมีอยู่
อาจารย์แล้วอย่างอย่างเนี่ยคดีเนี้ย ไอ้ต้อยเนี่ย สุดท้ายปลายทาง
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะประหารหรือเปล่าเพราะว่า แต่ก็คงไม่ออกง่ายใช่ไหม
กติกาสากลของเราเนี่ยมันมันครอบไปหมดไง ทีนี้ ออกง่าย ไม่ง่ายอ้าว เท่าที่ผมศึกษานะ โทษจำคุกเนี่ยสมมติสิบปีติดจริงสามปี ศาลตัด ศาลตัดสินสิบปีเนี่ยลงสาม แต่ แต่จากเหตุที่ก่อมันคงไม่ ออกง่ายๆใช่ไหมล่ะ ครับ หืม อันนี้คือ กรณีทั่วๆไปเหรอ
ปีตัดสินห้าสิบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสามปีสิบสี่ปี ทีนี้โทษประหารชีวิตเนี่ย โทษประหารชีวิตถ้าจะลดโทษลงมาเนี่ย ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จประกอบเหตุการณ์ให้เข้า ไปติดจริงอะเหรอ
ก็สมคิดก็ติดตั้งฆ่าตั้งกี่ศพ ยังออกมาฆ่าต่อได้เลย ในต้อยอายุสี่สิบสอง อ่าถ้า ครับ ถ้าติดอย่างนี้ก็ประมาณสี่สิบสองถ้าสมมติสมมตินะ สมมติท่านลงประหารชีวิตแล้วลดไปลดมาทำไปทำมาเนี่ยมันก็น่าจะได้บวกอีกสิบ สิบห้าปีก็เป็นห้าสิบเจ็ด อืมครับ ก็อาจจะออกได้ ใช่ไหม คือมันมัน
คือบ้านเราเนี่ยมันขาดอยู่เรื่องหนึ่งการเพิ่มคุก เพิ่มคุกเพิ่มคุก
เรือนจำรับได้ประมาณสองแสนนิดๆแต่ปัจจุบันอยู่ที่สามแสนแปดมั้ง
เราก็เลยต้องมีระบบลดโทษอย่างเงี้ย ไม่อย่างนั้นคุกไม่พอขัง ใช่ ไม่พอขัง
ผมได้ข้อมูลมาว่าทางทาง กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเดี๋ยวจะมีกฎกฎหมายที่ออกมาก็คือ
เพียงแต่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเพียงแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไร มันก็ มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์
เรื่องเรื่องนักโทษที่ใช่มันก่อคดีเยอะขึ้นครับซึ่งต้องยอมรับว่า

หรือบางคนเห็นคุกเป็นคุกเป็นบ้านด้วยซ้ำ
ใช่เพราะบางคนพอไม่มีจะกิน

ไม่รู้ว่ามีใครไปบอกคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
ทั้งสามคนที่เสียชีวิตหรือเปล่า
อย่าลืมเรื่องทางแพ่งใช่ไหม ครับ

เขาจะยื่นช่วยยื่นคำร้องว่าถ้าสารตัดสินคดียาแล้วเนี่ย

อันที่หนึ่งแต่สิ่งที่น่าคิดวันนี้

สามีตัวเองคลั่งยายังพียาติดยา
แล้วจะปล่อยให้เดินบนถนนเนี่ย
คุณก็ต้องมีความรับผิดชอบนะ
คุณญาติพี่น้องต้องรับผิดชอบด้วย

รู้ว่าเขาติดยาบ้าอย่างหนักยังปล่อยให้ไปก่อเหตุแบบนี้

ถึงแม้จะเคยจับรักษาแต่ก็มายอมรับเองว่า

แสดงว่าการรักษายังไม่เป็นผล

โดยเฉพาะเรื่องที่ว่ายาบ้าก็หาง่ายเหลือเกิน

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ คุยกันต่อนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ไล่กันถึงเรื่องทางคดีอาญา

โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอก ครับ

แต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่า
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
วบคู่กับคดีอาญาในเหตุการณ์นี้
มันมีเรื่องทางแพ่งอยู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิต

ก็คงมีคนบอกแหละเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงบอก
คุณภาคภูมิคุยกับพ่อแม่น้องเขาเนี่ยนะ

แสดงว่าพ่อแม่ยังไม่ได้ถูกตำรวจสอบปากคำ
คุณพ่อคุณแม่ทั้งสามคน

และเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนบุตร
คือเป็นผู้เสียหายแทนบุตรนะครับ ที่เสียชีวิต ที่เสียชีวิต
เพราะฉะนั้นพ่อแม่เหล่านี้ตามไม่ให้ดีนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะประสานงานกับอัยการจังหวัดที่กระบี่ไว้ให้ ถ้ามัน มีเรื่องมีราวก็ช่วยดูหน่อย แล้วถ้าเผื่อจะแนะนำในการเรียกค่าเสียหายจากตัวตัวตัวเสียต้อยหรือไอ้ต้อยนี้ก็ส่วนหนึ่ง โอ้ดีเลยฮะ อาจารย์ ครับ
ครับแต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำจริงเดี๋ยวผมจะลองดูว่า
มีใครพอช่วยได้ไหมยังไงก็คือการที่เรียกร้องค่าเสียหายจากครอบครัวเขา
จากแม่จากภรรยาเพราะผมจำได้ว่าภรรยาก็บอก
ถ้าเขานั่งไปด้วยก็คงไม่เกิดเหตุแสดงว่าคุณรู้ว่าสามีคุณเนี่ยเป็นยังไง
เมื่อวานเมียของเสียต้อยให้สัมภาษณ์ ครับ บอกว่าความจริงเนี่ยเขารู้ว่าสามีเสพยาบ้า
จนอยู่ด้วยกันไม่ได้อะจนต้องแยกบ้านกันอยู่อืมอ่า
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคืนวันจันทร์เนี่ย ช่วงกลางวันมั้ง ไอ้ต้อยมาหา
บอกจะพาลูกกับเมียเนี่ย มาบ้านที่เป็นอู่ซ่อมรถ อ่า
แต่เขาไม่ได้ไปด้วยก็เลยขับรถไปคนเดียว สุดท้าย ครับ
ไปก่อเหตุ ครับทีนี้แสดงว่าไอ้การที่ภรรยาเขาพูดอย่างเงี้ย
เขารู้ ว่าสามีเนี่ยตัวอันตราย ต้องเข้าใจนี่นะ รู้อยู่แล้ว อืม รู้
เป็นตัวอันตราย ทีนี้โดยหลักทางกฎหมายแพ่งนะ
สามีภรรยาต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน ครับ
นั่นหมายความว่าต้องดูแลซึ่งกันและกันเมื่อคุณไม่ดูแลปล่อยให้เขาไปละลานชาวบ้าน
ผมว่าคุณก็ควรจะต้องรับผิด ส่วนบิดามารดาบิดามารดากับบุตร
ก็ยังต้องดูแลกันไม่ว่าจะบรรลุนิติภาวะโดยเฉพาะการที่รู้ว่าลูกป่วย
อืม วิกลจริตหรือติดยาเสพติดจนคลั่งอย่างเงี้ย
แล้วยังปล่อยแม้จะได้ความว่าเคยพาไปรักษา

ต้อยเนี่ยติดยาตั้งแต่มัธยม

เสพยาก็ไปบำบัดแล้วก็ออกมา ครับ

คือถ้ารู้อยู่แล้วมันก็มีหน้าที่นะ

ลูกบรรลุนิติภาวะ

แม่ก็ยังต้องดูแลนะ คือใน

ในกฎหมายเนี่ยบอกว่าผู้ที่เป็น

คุณต้องดูแลคนของคุณ

จะเดินออกไปนอกบ้านไปก่อเหตุอะไร

มีผู้อนุบาลผู้พิทักษ์
ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ขอเป็นคน

กฎหมายแค่ตัวหนังสือนิดเดียวแต่เราไม่ได้มองให้ลึกไปว่า
ที่เขาเขียนอย่างนั้นเขาเขียนความรับผิดชอบ
เหมือนบริษัทเป็นนิติบุคคลคือความรับผิดชอบ
นี่คือเหมือนกันอย่าไปมองบ้านเรามองแค่ตัวหนังสือ
เหมือนอันนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าถ้าลูกไปแว้น

ต้องมี ส่วนรับผิด ซึ่งแต่เดิมเนี่ยแต่เดิมมันอยู่ในกฎหมายธรรมดา
ครับต่อมามีพระราชบัญญัติว่าในการคุ้มครองเด็ก
อืมก็บอกให้พ่อแม่ต้องเพราะเหตุที่กฎหมายออก
เพราะพ่อแม่ละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง
ถ้า คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิต
จะไปเรียกร้องค่าเสียหายกับคนที่เป็นเมียเป็นแม่เป็นผู้ปกครอง
คนดูแลเป็นครอบครัวของ ของในต้อยเพิ่มเนี่ย ยัง
เมื่อวานนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
ไปที่อู่ซ่อมรถอยู่ที่เขาพนมกระบี่เนี่ย
ของในต้อยเนี่ย ที่หน้าร้านเขามีประตูเหล็ก
อืมเขาเอาสีดำพ่นไว้เลยอาจารย์ ครับ พ่นคำว่าขาย นี่ ขาย อืม
มีปัญหาภายในครอบครัว อย่างนี้แสดงว่าคุณรู้แล้วว่า
คนนี้มีปัญหา รู้ต้องรู้ทั้งบ้านรู้คุณคุณแม่ของ ในต้อยเนี่ย
ก็สัมภาษณ์อยู่แล้วว่ารู้แล้วก็ก็แต่ก็ชมอยู่อย่างนะครับ
ปล่อยให้เดิมเนินการไปตามกระบวนการของกฎหมาย อันนี้ก็ยังยังถือว่า
ยังถือว่ายังดีอยู่นิดหนึ่งนะ หมายถึงว่าครอบครัวเขาไม่ได้
ไม่ขวางไม่ ไม่ขวางเลยไปเลย อืมนะครับ ก็มีเมื่อเช้าไปเยี่ยม
อันนี้ก็ เป็นสิทธิ์ อันนี้ธรรมดาอันนี้ธรรมดา ครับไอ้การ เยี่ยมมันธรรมดา ธรรมดาสายสัมพันธ์มันตัดไม่ขาดหรอกครับ
เลวแค่ไหนพ่อแม่ก็ต้องรักลูกเสมอ อาจารย์แต่ว่ากรณีอย่างนี้เนี่ย
มันก็เหมือนกับหลายครอบครัวที่เขา มีคนติดยาเสพยาหลอนยา
เขาบอกเขาไม่รู้จะจัดการยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วไง
เจ้าหน้าที่ก็พาไปบำบัดแล้วไงเอาบางทีก็จับไปสงบสติอารมณ์โรงพักแล้วไง
ก็กลับมาที่บ้าน มันก็เอาอีกจะให้ทำยังไง เอาอีก
คือหลักคิดหลักคิดเรามันผิดอยู่อันนั้นนะผมไม่ค่อยเห็นด้วย
มันมีเรื่องของการบำบัดรักษา
แต่เรามักจะใช้คอนเซ็ปต์ของต่างประเทศว่า

ผู้ติดยาเนี่ยเขาไปโรงพยาบาลครับ

แต่ประเทศไทยผู้ติดยาหนีตำรวจครับ

ก็คือเขาไม่เขาไม่คิดจะรักษาตัวเองไง

ผู้ติดยาคือผู้ป่วย
เขารู้ว่าเขาติดยาเขาพยายามไปที่โรงพยาบาล

ไปลดละเลิกได้

ผู้ป่วยเรามีแต่หนีตำรวจไปวันวันหนึ่ง

เขาไม่อยากรักษากับกลัวถูกจับ
เราไปเราไปเราให้เกียรติเขาว่า

แต่ความจริงเขาไม่น่าจะเป็นผู้ป่วย

กฎหมายอยู่ตลอดคือต้องเสพอยู่ตลอดไง
แต่ถ้าไม่ได้คิดจะกลับตัวกลับใจ

ไม่ไปนะไม่ไปไม่เจอใคร

คือยาบ้าที่ถูกเพราะว่าถูกกัญชาตีตลาด

เมื่อก่อนเริ่ม สมัย ก่อนที่ ผมทำในเม็ดห้าสิบเม็ดละร้อยมันมี ทางเลือกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ

ลงทุนมาบาทเดียวแล้วซื้อขายกันสองร้อย
แต่พอมีเรื่องกัญชาสูบเสรี
นะครับซึ่งก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่เสรีเนี่ย
มันก็หันจากตัวนี้ไปตรงนู้น

ถ้าแพงต่อไปมันก็ขายไม่ได้
เอาเป็นว่าตอนนี้ยาบ้ามันถูกมากเกลือนเมืองด้วย
ปืนก็หาซื้อง่ายเข้าอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ก็หาซื้อเด็ก

เดี๋ยวข้อมูลทางกฎหมายที่อาจารย์ชี้แนะเอาไว้ ครับ
ทีมข่าวของเราจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่น้องที่เสียชีวิต

เดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วถ้าเผื่ออยากได้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย
ลองติดต่อที่สภาธนายก็ได้

ผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ผมก็หดหูเหลือเกินอ่านข่าวนี้
หวังว่าจะไม่มีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากนะครับอีกสักครู่
ชมข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะพรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปาก
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง